ครับท่านผู้ชมครับ ตัวเอง แคท ไปสำรองระเบิด นนชาร์จอยู่นนได้ยินเสียงระเบิดแป๊ก ระเบิดดังตั้มตั้มก่อนทีแรกนนก็เข้ามาดู นนเห็นควันขึ้น นนก็รีบ
สลัดออกไปกลางห้อง แล้วควันมันยังไม่ไม่ไม่หยุดเว้ย ควันมันยังไม่
หยุดหนูก็ถอยมา สักพักหนึ่งระเบิดดัง ลั่นเลยอะ หนักกว่าเดิมอีก
อันตรายมากเลยเนี่ย โอ้โห
ของแคทเนี่ย แคทดูตู้เย็นนะ
ตู้เย็นบุบอะ เนี่ยตู้เย็นแข็งๆเนี่ยประตูเนี่ย
แข็งมากอะเนี่ย บุบอะนี่ถ้านนอยู่นี่มีมีเข้าเนื้อ
นี่ฮะ ใช่ครับ มันแรงเหมือนกันเนอะ ตู้เย็นบุบเลย

ปึ้งออกมาเลยนะฮะคือถ้าฟังจากหนุ่มเจ้าของห้องเนี่ย
เขาใช้เฟซบุ๊คชื่อโรนินนะครับที่โพสต์เตือนภัยเอาไว้
บอกว่าอยู่ที่นครปฐมค่ะทีแรกเนี่ยได้ยินเสียงปึ้งเนี่ยมาดู
เอ้าพาวเวอร์แบงค์ที่ชาร์จไฟเอาไว้เนี่ยมันเกิดปัญหาแล้ว
เขาก็รีบไปดึงไฟออกสายชาร์จออกแล้วก็หยิบพาวเวอร์แบงค์เนี่ย
ไปวางทิ้งไว้กลางห้องซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะฮะ
ถ้าเขายังแบบไปหยิบจับอยู่เนี่ยยุ่งเลยนะฮะ
เพราะวางทิ้งไว้กลางห้องแป๊บเดียวเนี่ยปุ้งออกมาเนี่ย
ตู้ยงตู้เย็นยังบุบอะ ค่ะ ก็เลยโพสต์เตือนภัยเอาไว้นะครับ
วันนี้เราไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ ที่เขตเขตเทศบาลนครปฐมนะฮะ
ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อ่าในบ้านนี่ยังมีพวก
ขมงเขม่าวดำสายพัดลมยังไหม้อยู่เลยตู้เย็นก็ยังมีรอยเหมือนกับในคลิปนะฮะ
นี่หรือว่านนนี่ฮะเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
บอกว่ามาเช่าบ้านพักอยู่ที่นี่นะก่อนเกิดเหตุคือช่วงสี่ทุ่ม
เสียบปลั๊กไฟทิ้งเอาไว้แล้วแหมไปเสียบวางไว้บนหลังตู้เย็น

แล้วเดินออกไปด้านนอกเดินไปครึ่งชั่วโมง
ได้ยินเสียงระเบิดดังจากในห้องหนึ่งครั้งแต่เสียงมันไม่แรง
คล้ายกับลูกโป่งแตกทีแรกยังไม่เอกใจ
พอเดินกลับมาที่ห้องควันฟุ้งเต็มห้องไปหมด
นะก็รีบไปดึงปลั๊กไฟออกนะกลัวจะเกิดไฟไหม้
ตรงนี้เขาบอกว่าเขาตัดสินใจถอยหลังออกมาดูท่าทีก่อน สี่ห้า
หลังจากนั้นแค่ห้าวินาทีนะครับระเบิดตู้มเลยนะฮะ
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ถอยหลังมาดูสักสี่ห้าเก้านี้เรียบร้อยเลยนะครับ

ที ผมก็เข้ามาผม

จากนั้นก็มีไฟลุกแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ย

ผมก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็พยายามตั้งสติ
ปัดปุ๊บ มันก็ยัง ไม่หยุดถอยมาเปิดมาปุ๊บผมก็พยายามแอบอยู่อย่างเงี้ย พอรูดมาครั้งสามก็ระเบิดเลยครับ ระเบิดทั้งปั้ง อ่าคือ
ซื้อมาแบบไม่มีเครื่องหมายมาตรฐานอะไรทั้งสิ้น

ก็เนี่ยฮะก็เลยแนะนำทุกท่านว่าอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ประมาณอย่างนี้ อืมแล้วก็ต้องย้อนกลับไป
ดูปลั๊กไฟ สายไฟเพิ่ม เติมด้วยนะคะเพราะว่า เจ้าของโพสต์บอกว่าเห็นจังหวะแรกคือเห็นประกายไฟจากสายไฟก่อนนะไฟมันขึ้น มาจากสายไฟอันดับแรก ครับ อืม ครับ อืม